คุณผู้ชมบอกเลยว่าใครเป็น เอฟ ซี เจ้าสามเจ้า
ลูกชายสุดหล่อของพี่เจเจตรินนะคะ

เรามีข่าวของเจ้านายลูกชายคนโตมาฝากกันค่ะ
ก็เป็นซิงเกิลล่าสุดนะคะกับเพลงวิ้ง

เพราะว่าเจ้าโควิดตัวร้ายนั่นแหละนะคะ
เรียกว่าพอได้กลับมาทำงานก็จัดเต็มเลยจ้ะ
โดยซิงเกิลนี้นะคะได้สาวตาคมน้องนิ้งชัญญาชัญญาค่ะ

แล้วก็งานนี้นะเรายังถามไปถึงวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีของเจ้านายด้วย
ทานข้าวกันแบบเรียบง่ายได้รับของขวัญที่ถูกใจจากพ่อเจแล้วก็แม่ปิ่น
โอ๊ยเขารักกันเราก็เขินนะคะ
ไปฟังจากปากเจ้านายเลยจ้า
ส่งของขวัญมาที่บ้านขอไม่บอกว่าอะไร
อยากให้ถ้าสมมุติจะมีใครก็ให้คุณผู้หญิงตอบเองดีกว่า

ที่ตอนนี้เธอมีก้อนเนื้องอกถึงสองจุดด้วยกัน

ถึงขั้นทำให้เธอเป็นอมภาษณ์ได้ถ้าดูแลไม่ดี
แต่ไม่เป็นไรน้องนิ้งเนี่ยเขาก็ดูแลตัวเองดีนะคะ
แต่ด้วยความที่เธอเป็นผู้หญิงมีพลังบวกไง
บอกว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ

แล้วก็ยอมรับนะแล้วก็รักษาตามอาการ
อยากทำกิจกรรมอะไรก็เลือกตามความเหมาะสมนะคะ ไปฟังคำตอบจากน้องนิ้งกันค่ะ หนูคิดว่ามันเครียดไปไม่ได้อะไรอะค่ะหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วเราก็ เอ็ม อาร์ ไอ ทุกวันไม่ได้อยู่ดีแล้วก็แล้วก็หนูรู้สึกว่า
มันมีมันคงมี process ของมันคือหนูเชื่อว่าหนูแบบคุยกับมันได้อะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบเออแบบรอก่อนเดี๋ยวจัดการให้แต่ว่าตอนนี้ต้องทำงานมันก็มีความเสี่ยงแต่หนูคิดว่า
ถ้าเราใช้ชีวิตในการคิดว่าเราจะเสี่ยงอะไรไปตลอดมันอาจจะทำให้เราไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยซ้ำต้องยอมรับมันแล้วก็แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปในแบบที่เราใช้ได้อะไรเงี้ยคือคือ
เกิดปัญหาอะไรก็ค่อยแก้ไป